พวกเราโหลดแล้วคุณราคาโหลดหรือยัง
โหลดแล้วเฮงฟันธง รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับ
วันพระหัสบดีค่ะ วันนี้เราไม่เปิดรายการดีกว่าสองคน
อยากเนื่องจากพ่อหมอลักษณ์เนี่ยเป็นแฟนลิเก

สวัสดีครับพี่น้อง

ให้พ่อหมอลักษณ์สวัสดีท่านผู้ชมหน่อย

มาฟังผมร้องกันสัก หน่อย เออไม่ไม่หนูหนู

ต้องฟังเออ ไม่นี่ร้องนำไงให้อาจารย์พูดไง

ถ้ามีฝีมือมีชื่อเสียงก็แพ้

บางคืนเป็นล้านจริงไหมฮะ

เมื่อ ก่อนบางทีอาจจะต้องวิ่งหลายๆหลายๆ ที่ ใช่ ใช่

อยู่กับเราตั้งแต่สองทุ่มยันเช้าอะไรอย่างนี้

แต่วันนี้แขกของเรานี่เป็นพระเอกลิเก

เพราะมีคนเขาเมาส์มาว่ามีเวลาบางทีเนี่ย
มีคนเอาเงินมากองให้เนี่ยเป็นสิบสิบล้าน

ไม่ไม่ได้หมายถึงว่าไม่ใช่ค่าจ้างค่าตัวค่าเล่นอะไรอย่างนี้
ชื่นชอบข้าชื่นใจ
เหมือนถ้าพ่อหมอลักษณ์ไปชอบใครแล้วพ่อหมอลักษณ์จะให้เขาก็เป็นอะไรอย่างนั้น

เขาเรียกว่าให้ด้วยความเสน่หา
เพราะฉะนั้นมีคนเดียวเลยถ้าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ

สวัสดีค่ะพี่เอค่ะ นี่
เมื่อกี้เจ๊ร้องพอจะไปอยู่ในคณะได้ไหมจ๊ะ

รายการทองทะลุดาวขอให้พี่เอ
กทะลุดาวแฟนจ้า
โปรดฟังชยางร้องกลอน
ออวยชัยให้พร
เป็นคำกรอนฝากไว้
อายุวันโนสุขังพลัง
ขอมอบไว้ยัง
หญิงชาย
เอกสารเซ็นยกมรดกให้หน่อยดิฉันจะ เซ็นให้พ่อเอชยา จริง

พระคุณคุณแม่ โอเคแล้วเอาหนี้สินไปด้วยนะคะ อ๋อเหรอ นี่ขนาดเราเป็นพิธีกรบางทีเรายังเคลิ้มเลย
เล่าเล่าให้ฟังหน่อยจริงเขาให้ไหม

ครับให้ให้จริงนะ

คนที่มาดูลิเกเนี่ยครับส่วนใหญ่แล้ว
ถ้ามีฐานะก็คือแบบรวยเลย
คือไม่ต้องทำอะไรคือมีอันจะกินแล้ว
นี่พูดจริงผมเนี่ยตั้งแต่เด็กนะ

พี่รักวันนี้เขาเรียกพี่รัก

เรียกเรียกพ่อหมอฉันว่าพี่รัก
ฉันก็จักกระเดียมมากเลยไปเรียกพี่รักไง

เรียกนานแล้วครับ ตั้งตั้งแต่เขาเป็น แล้ว

อ๋อเหรอ ก็เคยใช้บริการ ใช้บริการกัน
คือ คือให้โดยโดยเสน่หาโดยไม่ได้หวังผลอะไร
ให้เพราะความรักเอ็นดูเมตตาเท่านั้น

ถ้าอยู่ในแบบในยุคที่แบบกำลังสวยกำลังงามอะไรอย่างเงี้ยครับคือพวกเรา นี่ก็เหมือน ทำบุญ เศรษฐกิจดีๆถ้า
เศรษฐกิจดีๆนะโอ้โห โอเคเลยครับ
พี่เอ เวลาพี่เอมีคนเอาเงินมาให้ห้าล้านสิบล้านเงินหลักล้าน จ๋า
ถ้าหนูเป็นลูกเป็นหลานเขานะ หนูก็เคืองนะ
หนูก็ต้องกดบ้าลูกหลานยังไม่ให้ขนาดนั้น
เอาไปให้ลิเกทีละเป็นสิบสิบล้านเป็นร้อยร้อยล้าน
เคือง ก็นี่ไงมันจะต้องโดนลูกปืนโดนลูกปืน
จริงเหรอ พี่เคยโดนลูกปืนเลยเหรอ?
เกือบไปแล้วครับผ่านไปแล้ว
เกือบไปแล้วเพราะว่าจริงเนี่ยไอ้เรื่องตรงนี้
เขามาดูลิเกเราแล้วก็พอเราจะขึ้นรถปั๊บเนี่ย
เขาเอามือเราไปกอดอย่างนี้พี่เอถ่ายรูปหน่อยแล้วก็กอด
พอดีรูปนี้มันหลุดไปถึงที่บ้านเขา
เขาก็คิดว่าแต่จริงแล้วเนี่ยตัวผมไปเนี่ยฮะ

คนมันอยู่กันเยอะมาก มันหลุดแล้วมันพลาดไปได้ไง อืม
เป็นอุทาหรณ์เลยครับกับศิลปิน
มากอดเมียมได้ยังไงอะไรอย่างนี้ครับ

เอาที่ดิน มาให้เป็นแปลงๆเอาบ้านมาให้เป็นหลังๆ เออ

ตั้งแต่เป็นลิเกมาเนี่ยเคยนั่งนับบ้างไหมฮะว่าได้บ้านจากแม่ยกมากี่หลังฮะ
มดดำแต่เราอะพี่ไม่ได้ไม่ได้เป็นคนที่แบบเห็นแกได้อย่างนั้น
คือถ้าเกิดว่าเขามาให้เราแล้วเนี่ยเราดูครับ
ถ้าเกิดว่าอย่างรถทัวร์คันแรกที่ผมได้เนี่ยนะฮะเป็นคัสซีเบนซ์เนี่ย
ซึ่งไปต่อเนี่ยนะครับไปเลือกเองเลยเนี่ยห้าล้านเกือบห้าล้านในยุคนั้นนะครับ

ก็ตั้งแต่เข้าวงการตั้งแต่เริ่มต้น ประมาณ ยี่สิบ ปี ยี่สิบปี
อันนี้เขาให้แล้วเขามาทั้งผัวทั้งเมียคือคุณพ่อคุณแม่

แต่บางคนถ้าเกิดว่าซื้อให้แล้วเนี่ยเอต้องไปอยู่กับฉันต้องเซ็นชื่อในนั้น

เป็นอย่างนั้นเลยไม่รับครับ

เขาให้พี่เท่าไหร่ทำไมพี่ไม่ยอมไปเป็นผัวเขาซะล่ะ
มดคะลูกมดคะแหมตัวแค่ตัวแค่นี้จะไปทำอะไรใครเขาได้คะคุณขา
ถ้าลองมาให้หนูสักหน่อยก็จะลองฝึกเป็นผัวดูเหมือนกันล่ะ

เริ่มต้นมาจากความยากจนทุกคนรู้ดี
ก็เติบโตมาจากการเป็นเด็กวัดเลย
ขวบนี่พ่อแม่เลี้ยงไม่ไหวแล้วนะยกไป

ตั้งแต่รากเง่าขุดกันมา
จนถึงปัจจุบันเลยนะ ผ่าน ดวงอย่างเดียวเลยค่ะพ่อหมอขาได้เลย ครับ
ทอล์กให้ทะลุทะลวงถึงดวงดาวกันเลยช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ
พี่เคยคิดไหมว่าวันหนึ่งฉันจะต้องมาลำลิเกอย่างนี้

เดี๋ยวชายเดี๋ยวหญิงเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนั่น

เข้าเขามากเลยครับ
หนูอะ เห็นพี่มาเป็นสิบสิบปีแล้ว
สรุปพี่มีแฟนผู้ชายหรือผู้หญิงกันแน่
จริงแล้วพี่ก็ไม่อยากจะพูดเลยแหละมดดำ ก่อนที่พี่เอจะทำอะไรทุกวัน พี่เอจะ
มีตัวตนจริงมีชีวิตจริงอยู่ใกล้พี่เอเลยเหรอ?